คนเราไม่แน่นอนครับคุณผู้ชมไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีลมหายใจ
ยืนยาวนานขนาดไหนดังนั้นใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีสติไม่ประมาท
อยากทำอะไรทำที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น สืบเนื่องมาจากว่ากรณี
ของคุณหมอกฤษไทยถ้าคุณผู้ชมจำกันได้
เมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับ
คุณหมอพบว่าป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ทั้งที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมาก
ดีมากแข็งแรงด้วยออกกำลังกายตลอด

ก็คาดว่าอาจจะมาจากสภาพอากาศด้วยหรือเปล่า
หลายคนสงสัย ก็อยู่ระหว่างการรักษา
ส่งกำลังใจให้เปิดเพจสู้ดีวะ
เพื่อให้ความรู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
ปรากฏว่าจากคุณหมอหน้าตาดีอนาคตไกล

หลายคนเห็นดาวบนบ่าเห็นรูปร่างหน้าตาก็บอกว่า

จัดว่าหล่อนี่คุณผู้หญิงการันตีเองเลย
พูดได้เลยนะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากจริง

พันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชธคนนี้
ล่าสุดเจ้าตัวพบว่าป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันฮะ
แต่เขาลักษณะเป็นคนออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับก็เลยมีคำถามว่าใครว่ามะเร็งไกลตัว
เจ้าตัวก็ถ่ายภาพตัวเองแล้วก็เล่าเรื่องราว
ประกอบแคปชั่นบอกว่าเนี่ย เราเป็นตำรวจ
ทำงานหนักพักผ่อนน้อยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
แต่เขาชอบออกกำลังกายมากชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ
ก็ดูรูปร่างเขาสิครับเสพติดก็ว่าได้ในการออกกำลังกาย
ถามว่ามีดื่มเหล้าสังสรรค์บ้างไหมมีตามประสาวัยรุ่นแต่เขาไม่สูบบุหรี่นะครับ
ที่บ้านก็ไม่มีใครสูบปรากฏว่าจุดเปลี่ยนของชีวิต
เกิดขึ้นเมื่อสงกรานที่ผ่านมาปีนี้ฮะจู่ๆดูภาพแขนของเขาครับ

สีของแขนเขาเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไป
นี่นะฮะปวดแขนด้านขวามันแข็งแข็งตึงงอลำบาก
แล้วสีของแขนสองข้างไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกัน
ไปหาหมอคุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบมา
คือกินล็อตแรกเนี่ยสามวันยังไม่ดีขึ้น

ปรากฏว่ามีการตัดชิ้นเนื้อบริเวณคอไปตรวจนะฮะ
เจาะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจพบเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลาม
ไปต่อมน้ำเหลือง เนี่ยครับตอนที่อยู่โรงพยาบาล อุ้ย

คือเข้าไปตรวจปุ๊บแล้วกลายเป็นว่า
ทราบว่าเป็นมะเร็งปอดแล้วมันอยู่ในระยะที่มันลุกลามด้วย
ใช่ครับเขาช็อกมากนะแต่ก็ตั้งสติในการรับมือกับตอนนั้น
การรักษาคือต้องให้คีโมเคมีบำบัด
แล้วฉายรังสีคือฉายแสงบริเวณทรวงอกฮะ
คือถามว่าทรมานไหมเขาบอกว่าอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
นี่คือการรักษาก็มีผลข้างเคียงคือผมร่วง
ก็ตัดสินใจโกนเลยครับเพราะมันร่วงเป็นหย่อมๆอา
ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างต่อเนื่อง

มีทั้งให้คีโมทั้งฉายแสง
แต่ว่าไอ้เจ้าชิ้นเนื้อมะเร็งนั้นมันไม่ย่อลงมันไม่ลดลงเลย

เราสู้กับมันมันสู้กลับ ทำยังไงดีล่ะ อืม
ล่าสุดก็เห็นว่ามีการไปเจอตัวยาตัวหนึ่ง
คือจะกำจัดไอ้เซลล์มะเร็งร้ายให้หายไปคงไม่ได้แล้ว
แต่จะใช้ตัวยานี้ในการกินแล้วก็ให้อยู่กับมันได้

ดูสิครับรอยไหม้ที่คอระหว่างที่เข้ารับการรักษา
ทุกวันนี้เขาออกมาวิ่งมาออกกำลังกายได้
อาจจะไม่เหมือนเดิมหรอกอาจจะมีเหนื่อยหอบบ้าง
เขาบอกสิ่งที่ทรมานคือเห็นคนอื่นออกกำลังกายแล้วเขารู้สึกว่า
ทำไมเราทำไม่ได้แบบเมื่อก่อนนะ
แต่ชีวิตวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าในวันที่เข้ารับการรักษาแรกนะครับ
แล้วก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนอกจากพึ่งวิทยาศาสตร์แล้ว
ทางใจเองก็เข้าวัดก่อนอันนี้ไปบวชครับ

สิ่งสำคัญคือขอบคุณกำลังใจขอบคุณคำอวยพร
เขาบอกว่าใจนี้สำคัญที่สุด
กากบาทไว้เลยว่าใจต้องสู้
ไม่ว่ายาจะดีแค่ไหนถ้าใจไม่สู้ใจไม่ได้ยาก็ไม่ได้ผล

คนนี้เป็นเชฟหนุ่มแล้วรูปร่างดีเลยฮะ
นี่นะคะรักการออกกำลังกายมาก
คือผมเนี่ยมีก้อนเดียวเลย
แต่เชฟท่านนี้มีเป็นซิกแพค
ทำขนมรักการทำเบเกอรี่
โอ้โห คุณรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือแต่ละคน
ทั้งสามท่านเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดี

วางแผนการกินออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
จบธรรมศาสตร์แล้วไปเรียนต่อทำขนมโดยเฉพาะ

แล้ววันดีคืนดีปรากฏว่าสิ่งที่เขาไปเจอเจอคือ
มันมีความแปลกเกิดขึ้นบริเวณต้นคอของเขา

คุณขวัญคุณผู้ชมตอนแรกเขาคิดว่าเป็นก้อนไขมัน อ๋อเนี่ยเหรอคะ อ๋ออ๋ออ๋อ

แล้วพอไปตรวจได้ยาแก้อักเสบมากินเหมือนกัน

สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกคือเขามีเลือดกำเดาออกมาอยู่เรื่อย

พบว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกครับ

ช็อกมากเขาบอกเขาช็อกมาก
ต้องฉายแสง สามสิบสาม ครั้ง

เดี๋ยวดูนะครับร่องรอยไหม้ที่เกิดขึ้นบริเวณช่วง
คอของเขาแล้วต้องมีการเจาะท้องแบบนี้ด้วยนะ

เขาเคยคิดสั้นเกือบฆ่าตัวตาย

แต่อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจ

ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้เราเปิดใจคุยเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
หลังจากเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ
ล่าสุดเนี่ยสำหรับเชฟจิคนนี้นะฮะ
ชื่อว่าคุณจิรพัฒน์เลิศเมธาตรินชาติ

แล้ว สองสาม ปีหลังไม่เจอเชื้อมะเร็งในร่างกายแล้ว

โปรเซสการรักษาประมาณปี สอง ปีครับ
เขาก็เลยบอกว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
หวังว่าเพื่อนๆไม่ว่าจะประสบข่าวร้ายหรืออะไรก็ตาม
ที่บั่นลองกับบั่นทอนกำลังใจ

มันอาจจะยากแต่เชื่อว่าจะทำได้
และใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
นี่คือชีวิตของเชฟจิในวันนี้

ผมถึงบอกว่าทุกคนทุกชีวิต

ดูแลสุขภาพกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ
หลายท่านเอามาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ ครับ